คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องของความรักที่ไม่ดีเลย
ไม่ดีเพราะว่าวัยยังไม่ได้ สถานที่ยิ่งไม่ได้เข้าไปใหญ่
เป็นนักเรียนสองคู่ครับชายหญิงชายหญิงนะครับ
เป็นโรงเรียนชื่อดังที่จังหวัดตราด นั่งพลอดรักกันริมคลองบางพระนะฮะ

หมายังเห่าอะครับคุณผู้ชมฮะ
ชาวบ้านที่เขาอยู่ริมคลองบางพระอำเภอเมืองจังหวัดตราดถ่ายเอาไว้ได้
จะเห็นไกลไกลนั่นนักเรียนของโรงเรียนชื่อดังจังหวัดตราดชายสองหญิงสอง
มีทั้งเครื่องแบบนักเรียนแล้วก็มีชุดพละนะครับ
พลอดรักกันอยู่ริมคลองบางรัก กอดจูบกันอยู่
จังหวะนักเรียนหญิงก้มลงไปด้วย
จุดเกิดเหตุนะครับเป็นชุมชนรักคลองบางพระนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติและก็วัฒนธรรม
มีสะพานนะครับที่เทศบาลเมืองตราดสร้างไว้เป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจให้กับประชาชน
ตรงนั้นเขาเดินชมวิวกันเรียบคลองบางพระน่ะแต่นักเรียนใช้สถานที่เป็นสถานที่พลอดรักกันครับ
จนกลายเป็นประเด็นร้อนถูกวิพากษ์วิจารณ์นะฮะเยอะเลยแหละไม่เหมาะสม
อย่างที่ผมบอกวัยก็ไม่เหมาะสถานที่ยิ่งแย่เลย
ชาวบ้านเนี่ยครับเล่าบอกว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นบ่อย
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรที่นักเรียนชอบมาทำอะไรแบบนี้ตรงนี้
เรียกร้องเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลหน่อยได้ไหม
มันเสียภาพลักษณ์ของจังหวัดครับ

นี่ฮะล่าสุดนายสุรชัยวิรัชกุลนะครับ
เจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา
เปิดเผยบอกว่าหลังจากทราบข่าวประสาน

แต่ยังไม่ทราบรายละเอียดชัดเจนว่าเป็นนักเรียนโรงเรียนไหน
แต่ได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบแล้ว
ปกติทางศึกษาธิการนะครับมีแบบแผนควบคุมพฤติกรรมของนักเรียนที่ชัดเจนอยู่แล้ว
แล้วก็มีทีมเฝ้าระวังมีครูมีฝ่ายปกครอง
บูรณาการร่วมกับผู้นำชุมชนแต่เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นช่วงเย็นหลังเลิกเรียนครับ
แล้วนักเรียนก็พากันไปจนมีข่าวออกมา
ศึกษาธิการก็บอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจจะนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุม
และหาแนวทางป้องกันและแก้ไขต่อไป
ถ้ารู้ว่าเป็นนักเรียนโรงเรียนไหนนะครับจะประสานผู้ปกครองให้รับทราบด้วยครับ